ขออนุญาตเก็บค่าโดยสารนะคะ ขออนุญาตเก็บค่าโดยสารด้วยจ้า

ขับรถไว ออกตัวแรงเบรกแรง

เอฟ ขับรถมากี่ปีแล้วคะ สี่สิบ